จริงนะก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับแต่ละพรรค
แล้วก็ถามเหมือนกันค่ะว่าเอ๊ะเราตั้งไว้ไหม
เลขมงคลของเราเลขที่เราอยากได้
ถามแต่ละพักเหมือนกันว่าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม

เดี๋ยวไปไล่เรียงกันหน่อยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมครับ
ขอเริ่มที่พักเพื่อไทยก่อนเลยละกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้ทางคุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพัก
รวมถึงคุณอุ้งอิงแพทองทานหัวหน้าครอบครัวแล้วก็แคนดิเดต

ค่ะ เออ เออหน้าแกหนุ่มอะ
แล้วนี่ค่ะที่ตัวสูงเดินมาด้วย
คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย

คุณผู้ชมฮะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย
คือลาออกจากทุกตำแหน่งของแสนสิริแล้วนะ
เออนะฮะมีผลเมื่อวันเมื่อวานนี้วันที่สามเมษายนนะครับ
ว่าจะเป็นตำแหน่งในส่วนของประธานอำนวยการ
แสนสิริเลยนะอันนี้ก็เป็นข่าวออกมาเมื่อกี้นี้เองนะครับ

แต่ละพักที่จะสามารถยื่นได้เนี่ยก็คือยื่นชื่อแคนดิเดตนายกได้

ทีนี้ของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะคะก็จะส่งสามชื่อเหมือนกัน

อีกคนนึงก็คือคุณเศรษฐาทวีสิน
แต่ทีนี้ คนที่สามก็ พยายามถามนะ อ่า
เรื่องนี้คุณหมอชนน่านเนี่ยบอกว่ารายชื่อที่สาม
พักขอปิดเอาไว้ก่อนขออุบเอาไว้ก่อนได้ไหม
พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยพร้อมกัน

บอกว่าขอเก็บเอาไว้เป็นกิมมิกก่อนนะคะ

ก็คาดหวังเอาไว้นะว่าจะได้เก้าอี้สสบัญชีรายชื่อ

คุณอุ้งอิงอยากได้เบอร์อะไรในใจไหมฟังคุณอุ้งอิงหน่อยค่ะว่าจะตอบว่าอยากได้เบอร์ไหน
เอาเบอร์อะไรก็ได้ที่พี่น้องประชาชนจำได้เนาะอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะก็
เดี๋ยววันนี้เราได้เบอร์อะไรเราจะรีบประกาศ
แล้วก็พี่น้องจะได้จำได้ให้เร็วที่สุดนะคะว่าพักเพื่อไทยเบอร์อะไรค่ะ

ผมว่าพักเพื่อไทยพร้อมนโยบายพร้อมบุคลากรพร้อมครับ
ความคาดหวังระบบบัญชีรายชื่อเราถ้าดูจากผลการสำรวจ
เรามั่นใจว่าน่าจะเกินห้าสิบครับ อยู่ที่ห้าสิบครับ
จากเพื่อไทยค่ะเราไปดูที่พลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
หัวหน้าพักพลังประชารัฐแล้วก็แคนดิเดตนายกของพรรค

พลเอกประวิทย์บอกว่าวันนี้มั่นใจเต็มร้อย
แล้วก็คาดหวังว่าจะได้สสบัญชีรายชื่อ ยี่สิบ คนค่ะ
ว่าไง ผมก็ผมก็ทำตามหน้าที่นะ

เข้ามาเป็นนักการเมืองแล้วก็ต้องทำตามหน้าที่นะ
ก็ มาย่อลงหน่อย มันก็ต้องต้องเลือกอะต้องเลือก ครับ แฟนคลับอยากรู้เหนื่อยบ้างไหมครับเหนื่อยไหมครับ คาดหวังที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์กี่ที่นั่งครับ อ๋อ ก็ได้ประมาณสักยี่สิบ

อย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐก็บอกว่าวันนี้ก็เปรียบเสมือนวัน

หวังว่าจะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนะครับ
ส่วนเบอร์ที่พักอยากได้ถ้าจะให้ดีอยากได้เบอร์
เพราะจะได้ล้อไปกับชื่อพักก้าวไกลนะฮะ

ถ้าจะให้ดีก็ก็ถ้าได้เบอร์เก้าครับก็ดี

ยังยืนยันที่รายชื่อเดียวคนเดิม

ก็คือใบสมัครงานกับพี่น้องประชาชนครับผม
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ

ขอความไว้วางใจกับพี่น้องประชาชนด้วยครับ ใบสมัครงานเอามาโชว์ให้ดูหน้าจอไทยรัฐทีวีเลยนะคะแล้วจริงๆนะคุณพิธาเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าจะต่อให้ได้เบอร์ไหนเนี่ยก็จะต้องมีวิธีการพลิกแพลงในการหาเสียงเอาเกิดสมมติได้เบอร์สิบสี่
วันที่ สิบสี่ พฤษภาไปกาเบอร์ สิบสี่ รวมถึงถ้าเกิดว่าอะอย่างได้เบอร์เจ็ดก็ยังบอกเลยไม่เจ็ดไม่จนเลือกก้าวไกลนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณพิธาบอกนะคะ ทีนี้ นอกจากนั้นนะคะพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ คุณชวนหลีกภัยนั่นเองเมื่อเช้านี้ก็เดินเดินทางมาพร้อมอ่า กับแกนนำนะคะ
เพื่อที่จะให้กำลังใจผู้สมัครสอสอของพัก
แล้วก็ยอมรับบอกว่าแม้ผลสำรวจจากโพล
หลายสำนักคะแนนเสียงของผู้สมัครสสประชาธิปัตย

แต่ยังไงก็ตามจะช่วยลงพื้นที่หาเสียงทั่วประเทศค่ะ
ครับคนรู้จักเท่านั้นเอง มันเลือกไม่ได้ครับ เราได้เบอร์ไหนก็ถือว่า เลขดีก็ต้องพยายามให้คนรู้จัก

เที่ยวนี้ได้สักหนึ่งคนก็ได้ร้อยละร้อย

ก็ผมเปรียบเทียบนะฮะ
สมมุติได้หนึ่งคนก็ได้ร้อยละร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็หวังว่าคงมากกว่านี้ครับ

ภาคใต้ก็ผมในใจนะครับว่าน่าจะดีกว่าเดิม
มาดูฝั่งของพักภูมิใจไทยกันบ้างนะฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลวันนี้ตอบคำถามอารมณ์ดี
ว่าพักมาด้วยความพร้อมไม่กังวลใด
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคนกะจะมาเจอคุณอนุทิน

ก็คือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต ไม่ได้กะอย่างเดียวมาจริง ๆ นะครับ
แต่ทีนี้คุณอนุทินพูดถึงการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ปัดกวาดการเมืองสีเทาของคุณชูวิทย์กมลวิสิท
พุ่งเป้ามาที่พักภูมิใจไทยเรื่องต่อต้านนโยบายกัญชา
คุณอนุทินบอกว่าไม่กังวลนะ
ว่าจะฉุดคะแนนของพรรคฟังเสียงคุณอนุทินก่อนนะครับ

เพราะวันนี้เนี่ยก็มาเต็มสตรีมเลย มาด้วยเหรอ?

ตามพื้นที่ต่างที่พัก ส่งผู้สมัครลง
ก็ผลผลของการติดตาม
ก็ไม่มีเหตุใดที่จะเห็นได้ว่า
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเป็นตัวฉุดคะแนนของพรรคภูมิใจไทย
ตรงกันข้ามแนวโน้มน่าจะดีขึ้นเรื่อย
พรรคภูมิใจไทยเรา มาอยู่ในยุคของ
มีพักการเมืองในระบบตั้งเจ็ดสิบกว่าพัก
เราไปคาดหวังหมายเลขอะไร ไม่มีประโยชน์หรอกครับ
เรานำเสนอนโยบายที่ดีเรา นำเสนอผู้สมัครที่ดี
แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเห็นในความตั้งใจของเราในการทำงาน
ข้างนอกคุณชูวิทย์ประกาศอยู่แล้วว่าวันนี้จะมาดูลิเก ใช่ฮะ เออนี่คุณผู้ชมฮะ คู่ขนานกันนิดนึงนะเพราะว่าดูคุณอนุทินแล้วก็มาดูคุณชูวิทย์สักนิดหนึ่งนะคุณชูวิทย์เนี่ยบุกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครมาพร้อมกับไม้กวาด ค่ะอุ๊ยเขามาตั้งแต่เช้ามาพร้อม ไม้กวาดตั้งแต่หกโมงสิบห้าได้มั้งคุณค่ะ
คนบอกคุณชูวิทย์จะมาสมัครเป็นเทศกิจของกรุงเทพมหานครไหม

ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาการเมืองเหมือนละครโรงใหญ่ลิเกโรงใหญ่

เขาบอกโอ้โหค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวแต่ละคนนะคุณนะ
ก็ไม่รู้แล้วฮะเป็นกวาดต้อนงูเห่าเข้าพัก
ขอให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตัดสินใจพิจารณาการเลือกพักการเมือง

แล้ววันนี้ต้องการมาแสดงจุดยืนทางการเมืองฮะ
จัดกิจกรรมคู่ขนานค้ากัญชาเสรี
เปิดโปรงความไม่ชอบมาพากลนะครับ

ผมขอให้หัวหน้าพักแต่ละพัก
กรุณาอย่าซื้องูเห่า

เพราะการซื้องูเห่าของคุณ
การซื้อสอสอที่ขายตัวมาสังกัดพรรคคุณ
ผมถามฝากถามไปถึงหัวหน้าพักว่า
คุณภูมิใจมากไหม
นี่คือหน้าที่ของ นักเคลื่อนไหวของผม
และผมพูดให้ประชาชนฟังชัดว่า
ไอ้สี่ปีที่ผมดูละครมาเนี่ย
ละครกิเลสการเมืองเนี่ย
บางคนเปิดมาอยู่พักนี้ ทำไปทำมามันย้ายไปอยู่พักนู้น

คุณจะบอกผมนะว่าคุณย้ายเพราะอุดมการ
อะไรนะคะจะถามว่าภูมิใจมากไหม อะไรครับ

เออนะฮะและทันทีทันใดนั้น
คุณชูวิทย์พูดอยู่กับสื่อไทยรัฐทีวีของเรา
คุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทยเดินนำผู้สมัครเข้ามา
ปะกันพอดีคุณชูวิทย์ตะโกนเรียกอนุทิน
อนุทินก็ตะโกนเรียกในจังหวะนี้นะฮะ
โอ้โหแล้วก็เราก็หันไปถามคุณอนุทินเหมือนกัน
คุณอนุทินบอกก็ไม่กังวลกับคุณชูวิทย์นะ
ตะโกนเรียกตอนนั้นคุณคิงพีรวัตรสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม
ใช่คุณมิ้นท์อรัชพรสัมภาษณ์คุณชูวิท

จังหวะป๊ะก็เลยเรียกอนุทินอันนี้

ชูวิทย์ก็ลุกจากเก้าอี้ของไทยรัฐเลย
ฉันนึกว่าตอนแรกจะเจอหน้ากันแล้วจะแบบเออมีเรื่องซะแล้ว
แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ป้ายด้านหลังของคุณชูวิทย์เห็นไหมคะ
อันนั้นคือเตรียมมานะเขียนเอาไว้ว่าเราไม่เอากัญชาเอากัญชากลับไป
เพราะว่าคุณชู วิทย์บอกเอาไว้เลยว่า ตั้งใจจะมาวันนี้ครับอ่าฮะ
เพื่อปฏิบัติการหยุดการเมืองสีเทาค่ะ
คู่ขนานกันไปนะตรงนี้นะ ฮะแต่ว่าไปดูพรรคอื่นกันต่อคุณ ค่ะ

พาคุณผู้ชมไปดูพักชาติพัฒนากล้ากันหน่อยค่ะ
ก็นำโดยนายสุวัสดิ์ลิปตะพันลบประธานพรรคเนี่ยนะคะ
รวมถึงคุณกรณ์ จติกาวนิชหัวหน้าพรรค
ก็คาดหวังค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ชาติพัฒนากล้าจะต้องได้ ยี่สิบห้า เสียงขึ้นไปค่ะ
ก็ความคาดหวังก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรายื่นบัญชีรายชื่อเสร็จ
เราก็จะหาลือกันแล้วก็จะมีมติ
เมื่อเราตัดสินใจในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วอย่างน้อย
เราเราต้องได้ยี่สิบห้าเสียงขึ้นไป
อีกพักค่ะพาคุณผู้ชมไปดูพักชาติไทยพัฒนานะคะ
วันนี้เนี่ยนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
ก็มาพร้อมกับนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
ประธาน ที่ปรึกษาพรรคนะคะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนมาพร้อมสีชมพูแบบนี้ จูงมือกันมาจูงมือกันมาจริงๆนะเนี่ย ครับ
เบอร์ที่ทำให้ชาติไทยได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่งครับ

ขอให้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ที่นั่งเอาทั้ง
เห็นว่าชาติไทยพัฒนามีมูเตลูด้วย
ก็ไปบนมาหลายภาคแล้ว
มั่นใจแน่นอน ยี่สิบห้า ที่นั่งไม่พลาด

ใช่แล้วก็พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋า
เพราะว่าอะไรก็ได้ขอให้ได้ ยี่สิบห้า ที่นั่งนะคะ

แต่ว่าคุณวราวุฒิได้เลขสองตัว